ฝ่ายแดง ซ้ายสายฟ้าฟาด
บวกหมัดแข้งหนักหักเหลี่ยมฝีมือ
เขาคือเพชรชายาสิทธิผู้พันตู่
และฝ่ายน้ำเงินมวยลูกฟิตจากที่ลาบสูง
เข่าดุศอกแรงแทงสลบ
บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
ครับมวยคู่ที่สองครับ
ฝ่ายแดงเพชรชัยยาสิทธิ์ผู้พันตู่
ชื่อเพชรชัยยาหมันง้อ
อายุ สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดชนบุรี

สี่ ครั้ง ชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้

ฟอร์มข้างหลังเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ฟ้าเป็นหนึ่งปอ่าวทะเลบางเสร่

ส่วนฝ่ายน้ำเงินบุญหลงสิทธิ์เบนจมะ
หรือสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
ชื่อกิจสดามูลสารอายุ สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดยะโสธร
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบ

ครับ อะบนเวทีครับ

เหมือนคู่แรกเลยนะพี่ชัยนะ

คู่แรกที่ขอนแก่นเข้าวินไปแล้ว

ยะโสธรเจอกับชลบุรีจะออกหน้าไหนนะครับ

มวยรุ่นใหญ่นี่เป็นมวยที่ออกอาวุธกันรุนแรง

ดังลั่นสตูเลยครับ ครับ

เอาตามกับตามต่อกับพี่บุ๋มและพี่ป่าครับ

คู่นี้เพชรชายาศรีประพันธ์ตู่แดง
บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว
น้ำเงินนะครับเมื่อก่อนทำการชกนี่เห็นชัดชัยน้อยสิทธิ์เบนจมะมาด้วย
เป็นมวยเล็กที่เราเคยบรรยายกันตั้งแต่สมัยเวทีมวยเป็นริ้วเลยนะ
เจ้าหมอนี่นี่เขาเรียกว่าบุรพาไม่แพ้

เป็น ลูกของ เจ้าของค่ายนะลูกคุณแดงชัดชัยน้อย เลย

วันนี้คุมทีมมาเองเลยชัดชัยน้อย
ฝ่ายน้ำเงินบุญหลงนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้าน

ใส่ไปก่อนเลยครับรุ่นใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์อีกคู่หนึ่ง
แดงนั้นเพชรยาสิทธิผู้พันตู่นะครับเคยชกกับฟ้าเป็นหนึ่งมาแล้วด้วย
เพชรชายาก็เป็นฝ่ายชนะฟ้าเป็นหนึ่งไปไหน

กรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับจากเวทีมวยราชดำเนิน
วรสักพักดีคำผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทย

สุดยอดอีกคนนึงครับรายนี้
ดูครับ นี่คือเกมความสนุกของยี่ห้อยอดมวยไทยรัฐวันทรงชัย

ฟ้าเป็นหนึ่งชนะชัยเพชรชายาบุญหลงนี่ต่อยได้หมดเลย
วยรุ่นใหญ่อาวุธมวยต้องระวังนะครับ
โดนตรงไหนมีสิทธิ์นับน็อกทั้งนั้นเลยทุกวินาที

ฝ่ายแดงนี่จากชนบุรีนะครับ

เมืองเมืองธรรมะพระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร

สิทธิ์เบญจมะหรือว่าสุนทรบางน้ำเปรี้ยว ครับ

จะเหวี่ยงไปถ้าบังไม่ทันก็รับเต็ม

บุญหลงฟันด้วยศอกขวา

ถ้าฟังเสียงจากจอโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนี่เห็นชัดเจนนะครับเสียงนี่แม่

แล้ว ปีกอง ของเราก็เร้าใจดีเหลือเกินนะแต่ละ แข้ง
ขยับใกล้ๆครับบุญหลง
แล้วช่วงปลายยกปีเชิดกองรัวแบบนี้พัวนี่หล่นได้ด้วยนะครับ
คุณเห็นไหมว่าในอดีตนี่เคยมีบุญหลง

บุญหลายนะ ดังมากสุดยอดเลยนะนะ แต่ว่าลายนี้บุญหลงบังสุนทรบังน้ำเปรี้ยว ถ้าบุญหลงกับบุญหลายนี่ฉายา
การจัดมวยแฝดนี่ต้องยกให้กับโปรโมเตอร์ทรงชัยครับ

แฝดดังทั้งสิ้นครับชายเล็กชายใหญ่

ว่าที่โปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนินนะอะบรรยากาศศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้ก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจอราเข้เขียวด้วยมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อก
แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางนะครับ อะตามต่อคู่ที่สองของการถ่ายทอดสด
ยกที่สองติดตามกับพี่บุ๋มพี่ปากครับ ยกสองนะครับเพชรชยาสิทธิ์ผู้พันตู่แดงหนึ่งร้อยสามสิบสอง
บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่ากัน ยกแรกนี่ปล่อยให้ดูชั้นดูเชิงพอแล้ว
อย่ายกสองนี่ต้องเข้มแล้ว คุณ ทรงชัยมา คุมด้วยนะ คุณ เห็นไหมคุณอนุมัติในช่วงนี้การแข่งขันมวยทีวีเนี่ย เป็นไง

โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณจากศึกวันทรงชัยซึ่ง
ศึกที่แฟนมวยยอมรับทั่วประเทศครับ
นี่มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ มวยดีๆมา

ที่เราต่อสู้กันมาในนัดที่ยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย
นัดที่ยี่สิบได้แล้วเนี่ยทุก
เริ่มมาตั้งแต่เสาร์กันยายนเป็นต้นไป

ก็ถือว่าไม่ทำให้พี่น้องแฟนมวยผิดหวังแข้งขวาสาดแข้งขวาเตะครับ
ทรงเนี้ยเพชรชัยยาคงจะรอจังหวะสองครับปล่อยบุญหลง
เดินจังหวะขยับวางแข้งขวาก่อน

ต้องโต้ต้องเอาคืนตลอดครับ
โดยเฉพาะกรรมการของเราที่ตรงนี้ยอดมวยไทยรัฐครับ

ขอบคุณไปยังคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลนะครับ
คุณไพรปัญญาลักษณ์และคุณศิลเดชสุวรรณครหรือว่าบิ๊กติ๊กด้วย
นั่นท่านในสนามเวทีสตูดิโอและพาร้อยหนึ่ง มา

อาวุธที่ออกของทั้งคู่

น้ำหนักไม่ได้ทิศทางได้แล้วนะครับ
ช้อนเข้าคางแบบนี้เดี๋ยวหงายหลังตึงอีก

เตรียมขยับควักกระเป๋าอีกแล้ว

มาตัวเปล่านะจราเข้มาเตรียมเงินมาด้วยนะ

นี่แหละครับคือความสนุกของยอดมวยไทยรัฐ
โดยการกันกองวิเคราะห์โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

ก็ถือว่าเป็นศึกมวยที่แฟนมวยยอมรับทั่วประเทศแล้วครับ

สวยคืนมา ลูกเมื่อ กี้ ทำไม ตามด้วยแข้งขวาติด บัง
ถ้าไม่ยกกาดบังก่อนนี่ขึ้นก้านคอแล้วนะครับ

โต้ตลอดเอาคืนตลอดไม่มีการให้กินเปล่าครับ
เพชรชายานี่เป็นมวยที่รอจังหวะสองได้สวยนะครับ

เพชรชายาบวกอีกแล้ว

เตะส่งมุมเลยแข้งนี้เพชรชายา
สนุกของการจัดวันทรงชัยครับ

ใส่กันสู้กันสนุกสนานมาก

แต่ละแข้งที่ออกวันนี้มันเสียงดังฟังชัด ยังอีกยาวครับหนทางเข้าสู่เส้นชัย
นี่เป็นเพียงปลายยกที่สองใกล้จบใกล้หมดยกครับ
ฝ่ายน้ำเงินก็โต้ขับครับบุญหลง
เตะขวาโต้กลับแต่ช้าไปหน่อยครับเสียเปรียบรูปร่างช่วงชก
เมื่อกี้เห็นต่างคนต่างโดนพอโดนเสร็จพยักหน้า
เยอะหยันกันน่าดูนะมวย คู่นี้เออ ใช่

ยกที่สามอย่ากระพริบตาครับตามต่อกับพี่บุ๋มแล้วก็พี่ปะครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สามสถานการณ์นี่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ยกกางเกงสีน้ำเงิน บุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวเดินเข้าหาครับออก
แข้ง แลกกันนะครับ
เกงสีแดงสองยกดูดีกว่านิดนึงพี่ป่าจังหวะรอจังหวะสองแล้วก็วางแข้งขวาเนื้
เอาละครับ ปลายยกได้ก้านคอด้วย
ผ่านไปสองยกนี่ใส่สดกันสนุกไม่ห่างเกาะติดสถานการณ์กันแบบตลอดมันแน่นอนครับคุณผู้ชม

แข้งซ้ายหลุดจะโตโตด้วยแข้งขวาโอ้โหจัดจ้านเสียงดังฟังชัดลำตัวเต็มเต็ม
เพชรชายานี่ดึงเหลี่ยมนิดนึงครับแล้วก็โต้
งสีน้ำเงินนี่เดินเข้าหาแล้วต้องเปิดเกมแล้วพี่ป่าร อเลยเตะขวา
ต่อยขวาครับอาวุธสำคัญของทางด้านเพชรชัยยา มาเป็นลูกคู่ไง
เป็นลูกคู่มาอีกแล้ว เอาละครับเอาละครับ
ใครยุบใครเยี่ยวเสร็จทันทีนะครับ

ยันค้ำแทงไปเรื่อยครับเพชรชัยยา
นี่ครับแข้งขวาจัดจ้านมาก
ในนี่พยายามดันออกเลยนะครับเพชรชายา
แล้วก็วางแข้งขวากระดาษยาวออกไป
น้ำเงินบุญหลงนี่ชวนทะเลาะในแล้วเพราะอยู่
อยู่ข้างนอกนี่โดนเยอะกว่า

จังหวะช้าไปนิดนึงนี่โดนแข้งขวาเลยพี่ป่า อาศัยหัวใจ

วางขวาก่อนไม่ได้ครับพี่ปาก
วานี่รับไปหลายดอกหลายลูกครับ
สะเทือนแล้วครับ ขยับแข้งขวาโอ้โหดูครับแต่ละแข้ง

เพชรชัยยาบุญหลงพยายามติดในค้ำ
แทงไม่แทงได้ไม่ได้ตีด้วยเข่าขวาซ้ายไม่ตีตีขวา
ต้องเดินให้เร็วกว่านี้แล้วนะครับบุญหลง
พอชื่อบุญหลงถ้าเดินเดินไปแบบนี้นี่หลงแข้งนะ
นี่ครับนี่ครับ ซ้ายฮุกแล้วตามด้วยแข้งขวา ขวา
ทำอะไรไม่ได้แล้วอ้าวเจอเจอหมัดอีก
ขยับออกคืน โอ้ โหดูครับดูครับแต่ละแข้ง โอ้โห

แม่จราเข้คว้ากระเป๋าเตรียมนับตังค์แล้วพี่ป่า

มีคุณภาพอีกคู่ครับคู่นี้
ในเริ่มจะเฮแล้วนะครับบุญหลง
มันยังไม่ต่อเนื่องไงรอประกบใน
บวก หมด หมดไม่ ได้เลยนะเดินไปเดินแทง
เพชรชายาหมดนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย

โต้ไหมโต้ไหมนี่ค้ำไว้

เอาไว้ไงค้ำยันแล้วแทงซ้ายเต็มเต็ม
เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วครับบุญหลง

ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมาครับ

เตะขวาตามเข้าลำตัวเลยครับ

โดนเตะโดนเพชรชยาเตะขวาสวนคืนครับ
ออกอาวุธกันแบบหนักๆแรงๆเลยครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่สี่
นะครับสามยกที่ผ่านมานี้กางเกงสีแดงนี่
ทำได้ดีนะครับเตะขวาต่อยขวาใช้วงนอกครับ
ขณะที่ปลายยกสามบุญหลงนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาประกบในตี
แล้วแทงได้สองทีครับแฟนมวยในห้องส่งนี่เฮเลยพี่ปะ
ยกสี่นี่ต้องชวนทะเลาะต่อเนื่องนะบุญหลง อยู่ห่างไม่ได้นะถ้าบอกว่า
ถ้าบอกอนาคตนี่บุญหลงนี่ น่าจะ ดีนะน่าจะดีนะ ดู ดีเลยนะอืม
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าทางด้านเจ้าเพชรชัยยาจะยุบหรือเปล่าล่ะครับคุณผู้ชม
ยุบย่นย่อเหี่ยวนิดเดียวไปเลย
ต้องวางขวาให้ต่อเนื่องแบบนี้แล้วครับในมีไหม
ว่าตอนนี้มันติดตลอดแล้วค้ำแล้วแทงไปเรื่อยครับซ้ายของทางด้านเจ้าบุญหลง
เพชรชายาต้องตั้งรับแข้งขวาคอยสาดต้องคอยเตะต้องขยันด้วยแข้งขวา
พยายามโต้คืนเดินไว้ครับบุญหลง
ซ้ายติดเจอหมัดขวาหมัดขวาแข้งขวาโต้คืนเอาละครับ
บุญหลงต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับต้องประกบในแล้วต้องชวนทะเลาะแล้ว
เกาะติดสถานการณ์กันตลอดครับมวยคู่นี้ไม่หลุดไม่ห่างกันไม่มีจาง
อื้อหือ มา
เตะขวาต่อยขวานี่ใช้การได้ดีเหลือเกินนะครับเพชรชัยยา ความ
ในการออกอาวุธวงนอกนี่กางเกงสีแดงนี่ทำได้สวยเลย
โอ้โหถ้าบอกว่าคัดคู่ดูเดือดคู่นี้ไม่ผิดหวังเลยนะ
คู่นี้แม่น่าสนใจเลยนะ

เพราะใส่อาวุธกันมาตั้งแต่ยกหนึ่ง สอง สามนี่ยกสี่แล้วยังไม่หยุดเลย
ทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคู่นี้โอ้โห

ขวาขวาคืนมาคืนมา

ต้องบอกว่า อาวุธชั้น ใน ในว่ายังไง
ทันกันทุกอย่างครับทั้งแข้งทั้งหมัดครับ

ตอนนี้ลุ้นที่ว่าใครจะยุบแล้วครับ

เตะขวาต่อยขวาอาวุธสำคัญของทางด้านเพชรชายา

คู่นี้เดี๋ยว ดูนะครับบุญหลงนี่แหละ

โอ้โหมันเยี่ยมมากครับคู่นี้
เพชรชายานี่เปิดก๊อกสองมาก่อนเลย

เกี่ยวล่างแทงไหม

อ้าวใครปากเขียวหน้าเขียวแล้วก็เรียบร้อย

ของยอดมวยไทยรัฐวันทรงชัยครับ

โอ้โหใส่กันไม่หยุดท่านผู้ชม

ยกนี้แม่ยกสามนี่ทำดีเลยปลายยก

ทำท่าจะ หยุดนะครับ บุญหลงหยุดไม่ได้นะ มวยแบบนี้มันต้องมีวินาทีทองด้วย

หายใจ เป็นปลาเงินปลาท้องแล้วพี่ปาถ้าหยุด แล้วโอย
รับแข้งขวาวินาทีทอง

โอ้โหเข้มข้นเข้มข้น
มวยคู่ที่สองเราผ่านมาสี่ยกนะครับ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
ขาดบนเวทีนะครับวรสักพักดีคำเรียกนักมวยทั้งคู่มาแล้ว
ปลายยกสามน้ำเงินนี่มีฮึดขึ้นมาพอยกสี่ผิดจังหวะนิดเดียวครับ
แข้งขวาเข้าไปสี่ห้าแข้งถึงก็หยุดช้าไปเลย
ยกห้าต้องเดินต่อนะครับบุญหลง
ถ้าเดินแบบนี้หลงแข้งเลยนะพี่ป่าเนี่ย แม่
ก็บอกว่าความกดดันนี่ไปเกิดขึ้นกับทางด้านบุญหลงครับ
เพราะฉะนั้นต้องช้าไม่ได้ครับต้องต้องให้เร็วกว่าเก่าด้วย
พยายามเดินครับติดในปั้มตีตีไม่ได้ครับ
สู้ในเลยเจ้าเพชรชายาหนีไม่ออกก็จำเป็นต้องสู้
แต่ว่าแข้งขวามันใช้การได้ดีเหลือเกิน
พอผิดจังหวะนิดนึงผิดเหลี่ยมนิดนึง
แม่วางแข้งขวาเข้าไปเล่นเอาบุญหลงนี่ถึงกับหยุดเหมือนกันนะพี่ปาก
โต้ไม่ทันเลยยกสี่รับเยอะเดี๋ยวขยับโดนแข้งขวาอีกแล้วเนี่ย

ก็ต้องเป็นถือว่าเป็นมวยที่หัวใจเยี่ยมยอดครับ
เตะโต้คืนบุญหลง เดินต้องเดินให้จริงครับ
มาเดินเดินหยุดหยุดอย่างนี้แล้วก็ไม่สวยไม่ดีแน่นอน
พี่ป่าชัดชัยสิทธิ์เป็นชัดชัยน้อยสิทธิ์เบญจมาบอกพอแล้ว
ต้องเดินต่อนะเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับนักมวยทั้งคู่
ไม่ได้นะครับ ระฆังยังไม่หมดยกสุดท้ายยังไม่ดังเกรงขึ้นมาอะไรก็เกิดขึ้นได้
ทำไมถึงพอดูชนะหรือยังไงไม่ได้เป็นคนตัดสินนะต้องรอกรรมการ
ขวา ต้องรอกรรมการ ตีขยันไปเรื่อยครับทางด้านเพชรชัดชาเพชรชัยยา เอาไม่เดินไม่เข้าครับบุญหลง รับแข้งขวาหมัดขวา
หมดก็หมดเจอกันนี่แม่ เข้มข้นเข้มข้น รับไปชุดใหญ่เลย
ต่างคนต่างมั่นใจ อีกหนึ่งนาทีกว่าๆ

การละ นะ ขยับแล้วแข้งขวาเตะติดแข้ง
ตัว ไม่ เดินเสียหายเสียรูปเสียทรง โอ้อ้า ว
เสียลูกเสียทรงเสียเหลี่ยมคะแนนหรือเปล่าไม่ทราบ
มันจะเสียโอกาสหรือเปล่าเดินอยู่ดีๆแล้วมาจุดเนี่ยนะ

นี่แหละบางครั้งนี่นะเสียจังหวะเสียโอกาสนะ
เดินทำดีๆแล้วก็เจ้าตัวมาหยุด ไม่หยุดนะ

เลยเป็นโอกาสของทางด้านเพชรชัยยา

ก็ต้องรอการตัดสินของกรรมการแล้วครับ
เหลืออีกสามสิบห้าวินาที
มองดูแล้วนี่ในช่วงตอนหยุดปลายยกนี่ไอ้เจ้า

วางขวาขวายาวขวายาว
ผมว่า บางครั้งมัน จะเสียโอกาสนะ ขวายาว เข้าไป

เออ อันนี้เป็นคำตอบเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวก็รู้แหละ เอาละ

ต่างคนต่างมั่นใจนะเนี่ย หมดยกสุดท้าย ผู้ชนะมีเพียงคนเดียวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับติดตามนะครับมวยใหญ่อีกคู่นึง
กกรรมนาศ กรรมการวรศักดิ์รับคะแนนทั้งสามด้านและผู้
ชนะครับฝ่ายแดง เพชรชัยยาสิทธิผู้พันโตครับแม่
ยกสุดท้ายไปเต้นสักประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆ

ป้า โอ้โห